ชาวบ้านเขาไปร่วมพิธีอันเชิญรูปปั้นจราเข้

เพื่อให้ชาวบ้านได้มาบูชากันครับ
รูปปั้นจราเข้เนี่ยเอาทำเป็นเล่น
ชาวบ้านเขามากันเยอะนะ

ที่ตำบลละลมใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมา

พ่อปู่พญากุมพีกรุงศรีโก้งก้าง

เป็นกุมพงกุมพี มีกรุงศรี
แล้วก็กล้างไงพญากุมพีไง เออก็พญากุมพี

ชาลวันกุมพีจราเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
ได้ยินไม่เคยได้ยินที่คุณร้อง
เพราะว่ากุมพีคือจราเข้ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเขาเอารูปปั้นเนี่ยเอามาประดิษฐานริมฝั่ง
ริมฝั่งคลองที่ลำละลมเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางใจ
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มากราบไหว้บูชาขอบอลขอโชคขอลาบนั่นเองนะครับ
งานนี้มีพระอาจารย์แดงทิตาจโรเจ้าอาวาสแล้วเป็น
เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเขาคุ้นเคยกัน
แล้วก็ได้ทำการตั้งศาลพ่อปู่พญากุมพีกรุงศรีโก้งกาก
ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้ขอพรและเป็นจุดเช็คอิน

แล้วดูรูปปั้นจราเข้
ใหญ่เลยอะในการทำพิธีครานี้นะครับเมื่อนำมาประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยก็ทำพิธีเบิกเนธ
เบิกเนธคือเปิดดวงตาและทำการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ

นี่เขามีการแจกมีการแจกครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแจกเขี้ยวจราเข้
อ๋อที่อยู่ในขันเมื่อกี้คือเขี้ยวเหรอ?
มองเผินเหมือนข้าวตอกเนี่ย
ไหนก็เอารูปปั้นจราเข้มาประดิษฐานแล้วจะเอาอะไรมาแจกประชาชนล่ะ

คือเขาบอกว่าพญากุมพีเนี่ยเหมือนเป็นแบบเทพแห่งโชคลาภอะไรอย่างนี้
คนเขาก็เลยแบบนิยมกลับไหว้บูชา
กันเขาว่ากันว่านะหรือคุณเคยเห็นลายที่เป็นยันโบราณที่เป็นรูปจระเข้

ใช่เขาก็จะเหมือนแบบว่าความแข็งแรงคงกระพัน